เจียดวัคซีนให้เมียตัวเอง

วัคซีนไฟเซอร์ถามโจไบเดนหรือยัง

คนกำลังมองที่รักษาวัคซีนให้บุคลากรทางการแพทย์
กลายเป็นว่าพอส่งไปถึงปั๊บ
กลายเป็นว่าท่านทำเสียเอง
แล้วนี่ระดับผู้อำนวยการโรงพยาบาล

และเรื่องนี้ทางสาธารณสุขจังหวัดนครราชศรีมาบอกว่า
มองปราดก็รู้ปุ๊บเลยมันผิดเงื่อนไขทุกประการดังนั้น
ขอสามวันขอสามวันในการสรุป
สรุปข้อมูลว่าจะเคาะออกมาเนี่ยดำเนินคดีหรือดำเนินการประการไหนบ้างนะฮะ
เรารายงานไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
โลกออนไลน์รายงานภรรยาผอ.
จริงโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติที่นครราชสีมา

ภรรยาผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนึ่งละ
อีกคนนึงคือสามีของหัวหน้าฝ่ายเพศรัชกรรม
คนที่สองที่ได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์
ทั้งที่เป็นโคต้าของโรงพยาบาล
เป็นโคต้าภาพใหญ่ของจังหวัดนครราชศรีมา
เป็นโคต้าภาพใหญ่ของประเทศไทย
พอมาฉีดแบบนี้อ้าวทั้งสองคนเป็นคลินิกโรงพยาบาล

ดังนั้นไม่ใช่บุคลากรด่านหน้าแต่ประการใด
เอาแล้วคนในไม่พูดล่ะใครจะกล้าวะ

เพราะเนี่ยเป็นครอบครัวผู้บังคับบัญชาทั้งสิ้น
แต่ตอนนี้พอเรื่องราวร้อนแรงใหญ่โตครับ
ทางสาธารณสุขจังหวัดนครราชศรีมารองสาธารณสุขฮะ
คุณหมอวิชาญคิดเห็นท่านเป็นประธาน
คณะกรรมการสอบสวนข้อได้จริงเรื่องนี้

เงื่อนไขของสาธารณสุขจังหวัดชัดเจน
ทั้งสองคน หนึ่ง ทำงานคลินิกเอกชน
อยู่ร้านขายยาแล้วมันมีข้อจำกัดความว่าเป็นบุคลากรด่านหน้า
ตรงไหนไม่เข้าเงื่อนไขด้วยประการทั้งปวง

วันจากนี้จะรู้ผลแน่นอนว่า
จะมีการพิจารณาโทษทางวินัยประการใดบ้าง

ท่านรองสาธารณสุขของโคราชเนี่ย

เป็นประธานกรรมการจัดสรรวัคซีนนะ

เป็นกรรมการวัดในจังหวัดนครราชศรีมา
เป็นประธานกรรมการว่าจังหวัดนครราชศรีมา
โรงพยาบาลไหนได้กี่โดสไฟเซอร์
แต่ตัวท่านเองยังไม่ได้ฉีดเลย

ไปมามีคนมาแทรกคิวดังนั้น

เดี๋ยวฟังเสียงของท่านรองประธาน
ท่านประธานกรรมการจัดสรรวัคซีนที่โคราชฮะ
คนที่โดนฉีกเนี่ยนะครับ
ก็คือมาจากคลินิกเอกชนกับมาจากร้านยา
ตรงนี้จะผิดเงื่อนไขไหมครับท่านรองครับ
ถ้าเป็นเงื่อนไขผิดครับ
เพราะว่าวัคซีนล็อตแรกมันได้แค่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เรายังไม่ให้ไปฉีดคลินิกเอกชน หรือหรือร้านยา
ไหมครับว่าอยากได้ไฟเซอร์มาฉีดอะไรอย่างนี้มีไหมครับ?
ผมใช้คำว่าก็มีการร้องขอ นะครับสังคมไทยเนี่ยเรามีการร้องขอ
แต่วัคซีนไฟเซอร์โดยเฉพาะไฟเซอร์
เราบอกไว้ชัดเจนผมผมเรียกว่าวัคซีนสายล่อฟ้าแล้วกัน ผม
ในฐานะประธานกรรมการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์ตัวผมเอง
ก็ไม่ได้รับจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์นะครับ

ยังไม่ได้รับการฉีดเลยมีใครมาแทรกคิวก็ไม่รู้
นี่ดูตัวเลขของวัคซีนวันที่ สิบหก สิงหาคมฮะ

เข็มของ หนึ่งแสนหนึ่ง แล้วก็เข็มสาม หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าโดสนะฮะหรือรายครับ
ส่วนภาพรวมประเทศไทยทั้งประเทศ ยี่สิบสี่ ล้านแล้ว ยี่สิบสี่ ฮะ
โดสนับถอยหลังเหลือเพียงหนึ่งร้อยสามสิบหกวัน
เป้าหมายลุงตู่หนึ่งร้อยล้านโดสฮะ